ที่จังหวัดระยองเนี่ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบมานะครับ
เพราะว่ามีเหตุไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ทำให้หกชีวิตไม่มีที่อยู่อาศัย
ทีนี้มีหนูน้อยคนหนึ่งเนี่ยฮะสภาพบ้านไม่เหลืออะไรเลยนะครับ
แล้วในบ้านหลังเนี้ยที่อยู่กันหกชีวิตเนี่ย
เด็กชายวัยสองขวบเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งนะ
ไม่มีนมกินนะวันนี้ไม่มีนมกินนะฮะ
อีกคนนึงเป็นเด็กหญิงอายุสิบสองนะฮะ

หนังสือก็ถูกไฟไหม้ไหม้หมดครับ

ก็เลยอยากวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย

ไหม้ดำเป็นตอตะโกนะ

นะครับในบ้านเนี่ยคือสมาชิกของครอบครัวเนี่ยรอดชีวิตนะฮะท่านนี้ก็พิการนะต้องใส่ขา
เทียมสองข้างแต่ช่วงไฟไหม้ก็หนีเอาตัวรอดมาได้อย่างหุดหวิดนะฮะเด็กเด็กเนี่ยฮะเด็กสองขวบนี่ก็

มีคนที่ไปเห็นภาพสะเทือนใจของครอบครัวนี้
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ

บ้านหลังนี้มีกันหกคนนะครับ
ไฟไหม้บ้านทั้งหลังเสียหายหมด

ครอบครัวนี้ปกติก็คือ
มีอาชีพเก็บหอยตามคลอง

นี่ไฟไหม้ตอนที่เกิดเหตุฮะ

ของเขาคือเก็บหอยตามคลองเอาไปส่งแม่ค้าแถวตามหน้าวัดเนี่ยค่ะคือบางวันมันก็เก็บได้อะ
บางวันมันก็ไม่ได้อะก็ยากจนอยู่แล้วฮะทีนี้ถูกไฟไหม้เข้าไปอีก
ลำบากหนักฮะชาวบ้านก็มาช่วยกันนะครับ ผู้ที่พิการต้องใส่ขาเทียมที่ท่านเห็นในภาพ
สักครู่นี่ฮะนี่คือคุณพ่อนะของบ้านของครอบครัวนี้นะครับ
ช่วงเกิดเหตุก็หนีตายออกมาจากบ้านได้อย่างหุดหวิดนะครับ ไฟไหม้หมดฮะ
โทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีของสำคัญอะไรต่างไหม้หมดนะครับ
คนที่เอามาโพสต์ก็เลยบอกอยากเป็นสะพานบุญหน่อย นะ ค่ะ
เผื่อจะได้ไปช่วยเหลือกันนะครับเราเห็นเรื่องนี้ก็เลยไปตรวจสอบให้หน่อยนะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับนี่ฮะ
คือจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับบ้านที่ถูกไฟไหม้วอดไปหมดเนี่ย
นี่ไม่เหลือเลยนะฮะตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ คุยกับชาวบ้านเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับ
เราก็เลยไปคุยกับสองตายายที่อยู่ในบ้านหลังที่เกิดไฟไหม้นะฮะ
เป็นผู้รอดชีวิตนะครับนายวิเชียนสายเมืองนะครับ
เป็นคนเดียวที่อยู่ในบ้านก่อนจะเกิดเหตุไฟไหม้
นี่ก็เดินด้วยขาเทียมสองข้างนะครับ นายวิเชียนเนี่ยบอกว่า
สิบโมงเช้าเมื่อวานนี้นอนอยู่ในบ้านอยู่อยู่ได้ยินเสียงดังมาจากทางหลังบ้าน
ซึ่งคือห้องนอนของหลานสาว นี่ฮะที่คุณนฤทธิ์ไปยืนอยู่เนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นไฟก็เริ่มลุกไหม้นะทีนี้เขาพิการขาทั้งสองข้างต้องใช้ขาเทียม
นะก็ต้องตะเกียกตะกายด้วยขาเทียมเนี่ยออกมาจากบ้าน
ก็คือทำได้เท่านี้คุณเขียนมาสอนค่ะเพราะว่าคืออย่าว่าแต่ดับไฟเลย
ออกมาเนี่ยแทบไม่ทันเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้จะดับไฟยังไง
ค่ะเนี่ยพยายามนำตัวเองออกมาเอาชีวิตรอดเอาไว้ก่อนนะ
ตอนนั้นอยู่คนเดียวคนอื่นเขาก็ออกไปเรียนหนังสือทำมาหากิน
เอาลูกคนเล็กไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอตะเกียกตะกายออกมาได้เนี่ย
ทำได้แค่นั่งมองไฟไหม้บ้าน จนหมดไม่เหลืออะไรเลย
เหลือแค่นี้ฮะข้างหลังอยู่นิดเดียวนะครับ
หนูปันภรรยาของนายวิเชียนบอกว่าเมื่อวานนี้ที่เกิดเหตุเนี่ย
ออกไปทำงานนอกบ้านกลับมาเอ้าไฟไหม้บ้านไม่เหลืออะไรเลย
ชาวบ้านบอกว่าก็พยายามช่วยกันดับไฟแล้วแต่มันเอาไม่อยู่จริงนะ
ไม่รู้จะช่วยยังไงนี่ฮะเล่าไปก็น้ำตาไหลร้องไห้ไป
บอกว่าเสียใจมากได้แต่นั่งร้องไห้ทำอะไรไม่ถูก
เพราะว่าที่บ้านนี้ก็ยากจนอยู่แล้วนะคืออาชีพเนี่ย
จากเก็บหอยขายก็คือขายลูกโป่งค่ะขายลูกโป่งในวัด
ช่วยกันหาหอยมาขาย ก็โชคดีที่สามีที่พิการขาทั้งสองข้างเนี่ย
ยังสามารถเอาตัวรอดหนีออกมาได้นะครับนี่ฮะเธอบอกว่าตอนนี้ก็ทำอะไรกันไม่ได้
นอกจากเนี้ยฮะหอมแก้มให้กำลังใจกัน ค่ะ
ผมนอนอยู่ในห้อง มีเสียงกระเบื้องแตกตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
ร่มอยู่นี่แหละข้างของหมูนี่ผมก็นั่งอยู่นั่นแหละ
ไปไหนไม่ได้ ขาข้างหนึ่งก็อยู่นู่นในบ้านมัน
ลำบากหาเงินมันไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อน
แต่กี้มันได้เยอะเยอะนี้ได้เทียละร้อยสองร้อย

โดนไฟไหม้ดิก็โอ๊ยคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย
พากันพูดสายไฟไหม้ไหม้หมดโทรทัศน์ก็ไหม้อะไรเขา
เขาเอาทานมาให้สายไฟจะเป็นลมเลยอะ
มากัมพอดีมาหอดนู่นกัมพอดีเขาก็บอกว่า
ไปเร็วไปเร็วไฟไหม้บ้านแล้ว
บ้านกูทำไมมันไหม้วะมันเป็นอะไรวะ
จะทำแบบไหนจำเป็นมันก็เราก็ต้องสู้ไป

นอกจากสองตายายสามีภรรยานี้แล้วนะครับ
ในบ้านหลังนี้ยังมีอีกสี่ชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นพ่อแม่ลูกกันอีกสี่ชีวิตนี่ฮะ
เด็กหญิงสิริรักษ์กันนิกาหรือว่าน้องจอย
น้องจอยเนี่ยอายุสิบสองปีนะครับ
แล้วก็มีน้องทีอายุสองขวบนะเป็นสองพี่น้องนะ
น้องจอยเนี่ยบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ชุดนักเรียนของน้องเนี่ยหนังสือเรียนเนี่ย
อุปกรณ์การเรียนต่างหมดฮะ
ไฟไหม้หมดเลยไม่เหลือเลยนะครับ
เธอบอกว่านี่เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก
ที่เกิดขึ้นกับเธอแล้วก็ครอบครัวของเธอ

ร้องไห้ค่ะ ทำไมร้องไห้ครับ
หนูเสียทุกอย่างการเรียนแล้วก็เสื้อผ้าค่ะ
ก็พวกอุปกรณ์การเรียนรองเท้านักเรียนค่ะ
คือมันไหม้หมดเลยค่ะ

ใหม่หนูก็จะเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนค่ะ
ตั้งใจเรียนไปเพื่ออะไรเอ่ย
เพื่อตอนโตจะได้มีงานทำค่ะ
นี่ฮะน้องบอกก็อยากจะเรียนหนังสือ
โตมาจะได้มีงานทำ นะ ค่ะ

หนังสือเรียนหมดเลยฮะ เห็นไหม โอ้โห

เหตุการณ์นี้ยังไม่รู้สาเหตุเรื่องไฟไหม้นะครับ

ต้องไปขอเสื้อผ้าชาวบ้านมาใส่นะฮะ

ฝันมีผู้หญิงผมสั้นคนหนึ่งนะ

เดินเปลือยกายมามีเลือดไหลออกมา
คล้ายกับ เวลาที่ผู้หญิงมีประจำเดือนอะไรอย่างนี้

มาหาในฝันพยายามบอกให้เธอเนี่ย

แล้วร่างของผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยหายไปนะครับ

ไม่นานมานี้เธอก็ยังฝันนะครับ

ถูกไฟฟ้าเนี่ยช็อตไปครึ่งตัว

เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าไอ้ที่ฝันแบบนี้ลักษณะแบบนี้

ก็เลยไปกวาดวัด ไปกวาดไปกวาดวัดเสร็จก็เตรียมตัวไปหาหอยกลับมาก็ เห็นแต่คนแถวบ้านเนี่ยเขาบอกตะโกนบอกว่า บ้านอะไรใหม่ๆเขาแต่ไม่ได้จอดฟังเขา ก็ได้ยินแค่เสียงว่าไหม้ๆแค่นั้นอะ มาดูบ้านแล้วก็ หมดแรงก็ให้สู้ต่อไป มันก็ไม่มีอะไรเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำใหม่
ก็ได้ แต่ว่าไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้ว พ่อก็ปลอดภัยก็ อยู่กัน

แล้วก็ภาพต่างเพื่อขอความช่วยเหลือมายังครอบครัวนี้นะฮะ
เข้ามาดูครอบครัวนี้เป็นคนแรกเลยนะครับ

บอกว่ามีลูกเพจส่งข้อความมาขอความช่วยเหลือ
บอกครอบครัวนี้บ้านไฟไหม้ทั้งหลังเลย
ลำบากมากมีเด็กเล็กด้วยคนพิการด้วย
ก็เลยมาดูก็เพราะว่าลำบากจริงนะฮะ
ก็เลยได้โพสต์เรื่องราวออกไปนะครับ
ถ้าท่านต้องการช่วยเหลือครอบครัวนี้นะครับ
ท่านจะไปที่บ้านของครอบครัวนี้
ท่านก็ติดต่อทางเพจระยองได้นะครับ
มีหกชีวิตนะครับต้องการความช่วยเหลือนะฮะ
ตอนนี้นะฮะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ลำบาก
ปกติก็ขายลูกโป่งตามวัด เก็บหอยไปขาย

ไฟไหม้ทีนี่ไม่เหลือเลยนะคะ